เอาคุณผู้ชมคะอันนี้พูดกันถึงเรื่องสายมู
ฉันเห็นเขาโปรยหัวข่าวมาบอกสายมูดูเราห้ามพลาด
คุณผู้ชมความที่นะเข้าใจเพิ่งจะมีการออกสลากไปเมื่อวาน
แต่ก็เอามาให้ดูมันจะเกี่ยวกันไหมก็แล้วแต่
แต่คนเขาบอกว่าแปลกไหมล่ะป่ารกร้างมีองค์พระพิคเนธอยู่
ได้ยังไงในสภาพสมบูรณ์ค่ะ
โอ้โหทั้งองค์ใหญ่แล้วก็ยังสมบูรณ์นะ เออใช่ไหม คุณบุ๊กอันนี้ขนลุกจริง
ใช่ ยิ่งที่ที่ร้างแบบนี้ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปลกไหม เนี่ย
แล้วแปลกไหมล่ะแปลกที่อยู่ในป่ารกร้างอย่างนี้นะคะ
คือมีนักท่องเที่ยวรายหนึ่งคุณผู้ชมตอนนี้มันกลายเป็นไว
นะคะคลิปนี้ลงในติ๊กต๊อกนะแล้วคนแชร์กันเยอะมาก
เข้าไปสาธุกันเต็มไปหมดแล้วหลายคนบอกจะเดินทางไปค่ะ
นักท่องเที่ยวรายหนึ่งถ่ายเอาไว้หลังจากเข้าไปพบเขาใช้คำว่า
อุทยานพระพิคเนตร้าง อยู่ในหมู่บ้านหนองตะไกรค่ะ
อยู่ที่ตะบนเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
รอบๆบริเวณคุณผู้ชมเป็นป่าหมดเลยรกร้างทางเข้ายังเป็นลูกรังเลยค่ะ
ตัวอาคารถูกทุบจนเหลือแต่ซากปรักหักพังเต็มไปหมดบริเวณโดยรอบ
มีแต่องค์พระพิคเนตซึ่งองค์ใหญ่มากหน้าตักกว้างเกือบสองเมตรครึ่ง
สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์
นักท่องเที่ยวรายนี้นะคะเข้าไปทำความสะอาด
พอเห็นแบบนี้ก็เลยอยากจะไปกราบสการะขอพรแต่คุณเขาบอกว่า ครับ
พอกลับไปบ้านกลายเป็นสิ่งที่เข้าไปขอพร
สำเร็จอย่างที่หวังแล้วได้โชคด้วยมาหลายแสนบาท
อยากจะเอานำเรื่องราวนี้ถ่ายทอดนะคะลงในโลกออนไลน์
จนตอนนี้มีแต่คนแห่มากราบไหว้เห็นคนเข้าไปดูหลายแสนวิวแล้วด้วยนะคะ
ถ้ามาจากถนนสุขุมวิทบางนาตราดนะคุณ คุณก็จะต้องใช้ระยะทางสักประมาณ
สิบ กิโลเมตรกว่าจะเข้าไปถึง แต่ถ้าคุณมาจากเส้นทางคู่ขนานตามถนนนะคะ ทางหลวงหมายเลขเจ็ด

ตั้งใจมากเลยดูโลเคชั่นอยู่เนี่ย

ก็สักห้าร้อยเมตรขึ้นคุณจะถึงเลยค่ะ
ไปถึงเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราบอกแบบนี้
พบว่าอุทยานพระพิคเนธมีเนื้อที่ หนึ่งถึงสอง ไร่นะคะ

ทยอยเดินทางมากราบไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศ

และเข้าไปกราบไหว้นำของเส้นไหว้มาไหว้นะคะ
พวงมาลัยนมสดจืดเนยกล้วยอ้อยมะพร้าวต่างนานาที่จะไหว้พระพิคเนต
ทีมข่าวเราเนี่ยเดินทางไปแล้วปรากฏว่าคุณตอนจังหวะที่ไปเมื่อวาน
มีการประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลพอดี อ่าฮะ
ปรากฏคนที่อยู่ตรงนั้นกำลังไหว้สักการะเฮลั่น
เพราะทั่วหน้าถูกกันหมดเลย

คุณไม่น่าเชื่อเนอะ ได้เลขอะไรมาฮะหนึ่งหนึ่งหรือห้า

เขาบอกสถานที่แห่งนี้หลายปีก่อนเคยเป็นสำนักสงฆ์นะ
เป็นสำนักสงฆ์เก่าแต่ว่าเขามาปล่อยให้ลกร้าง
แล้วก็มีคนติดยาบ้างใครบ้างมาทุบโครงสร้างอาคารเนี่ยสิ่งปลูกสร้าง

ไม่มีใครกล้ามาแตะต้ององค์พระพิคเนธองค์นี้

เห็นว่ามีคนหลงเข้ามาคงจะเป็นนักท่องเที่ยว
พอมาพบเข้าก็เลยเห็นมาขอพร
แล้วก็กลายเป็นตามที่เขาแชร์คลิปกันนั่นแหละค่ะ

เขาลงเฟซกันไว้หกวันเลย

ให้คน แต่เขาลงกันแล้วมีคน
ขอพรบ้างไหมครับ แล้วได้สำเร็จบ้างไหม มา
ก็งวดนี้เห็นถูกกันหน้าคนถูกกันหลายคนงวดนี้
มาขอที่นี่แหละ ก็ขอที่นี่เนี่ย อ๋อเขา

ซื้อกันเยอะหนึ่งหนึ่งอะ ครับ

ใช่ค่ะแล้วตอนนี้มีการทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย

เอาล่ะเดี๋ยวจะไม่พลาดนะฮะ

เป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าตกใจนะ จริงเหรอ